ยังคงติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ภาพรวมทั่วไทยตอนนี้เริ่มเห็นแสงแดดเข้ามาสาดส่องในหลายพื้นที่อากาศเริ่มร้อนขึ้นนะครับ
ที่สำคัญฝนที่ตกลงมานั้นก็น้อยลงด้วยนะครับ
ใครที่อยู่จุดที่ต้องประสบปัญหาภัยแรงบ่อย
ดังนั้นช่วงนี้มีน้ำฝนตกลงมาก็ต้องสำรองไว้หน่อยนะครับ
เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่าฝนทิ้งช่วงนะครับ
เพราะว่ารักษณะการก่อตัวของฝนตอนนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะการเคลื่อนตัวของร่องฝนนะครับ
ซึ่งขณะนี้เองนะครับไปอยู่บริเวณจีนซะส่วนใหญ่
ส่วนมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมเมืองไทยของเราก็มีกำลังอ่อนลงจากช่วงที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่ามีพายุเหนียวนำให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
ดังนั้นปริมาณความชื้นที่เข้ามาสะสมก็จะมีน้อยลงนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าถ้าหากเราคาดการณ์การตกของฝนเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่จะสังเกตว่าอยู่นอกประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
อย่างพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ทีนี้ถ้าหากเราไปดูการคาดการณ์ต่อเนื่องนะครับ
ไปจนถึงสุดสัปดาห์ก็จะพบว่าปริมาณฝนนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับ
ขึ้นไปอยู่แถวบริเวณทางประเทศจีน

จึงทำให้ที่ประเทศจีนตอนนี้ก็ต้องได้รับผลกระทบ
ฝนที่ตกลงมาสะสมอย่างหนักนะครับ

ใครที่จะเดินทางไปก็ต้องระวังหน่อย

จะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเข้าพรรษานะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่ทุกปีก็จะมีปริมาณน้ำฝนตกลงมาในเมืองไทยของเราค่อนข้างเยอะ
นี่คือภาพรวมนะครับปริมาณฝนที่ตกลงมาตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่อง

ฝนส่วนใหญ่จะสังเกตว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ

ส่วนใหญ่ก็จะมีการเคลื่อนตัวขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนบน
ดังนั้นช่วงนี้อย่างที่บอกเลยครับ
ใครที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องการน้ำในการทำเกษตรกรรม
ก็คงจะต้องสำรองน้ำไว้ใช้ด้วยนะครับ
เพราะว่าฝนนี้อาจจะน้อยหน่อยนะครับ
สัปดาห์นี้ลุ้นกันอีกทีในช่วงเข้าพรรษา

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ